อันแรกค่ะเป็นมะขามกวนยี่ห้อแก้ว
อันที่สองค่ะสิงโตวุ้นเส้นท่าเรือร้อยกรัมค่ะ
และอันสุดท้ายค่ะทองม้วนกรอบใบเตยยี่ห้อแก้ว
คำถามข้อที่แปดมูลค่าเพิ่มไปค่ะถึงหนึ่งแสนบาทแล้วค่ะ
และเป็นข้อแจ็คพอร์ตด้วยค่ะสำหรับข้อนี้
เอาดิ มา ขวางโลกฮะ มา
ผมขวาง โลกได้ แล้วครับผม มามาคุณว่าของฝากจากกาญจนบุรี สามอย่างนี้ อย่างไหน ถูกที่สุด เกลียดมากเลย

มะขามบ๊วยค่ะของฝากจากกาญจนบุรี ราคาอยู่ที่

วุ้นเส้นที่คุณเลือกค่ะของฝากจากกาญจนบุรี ราคาอยู่ที่ สาม สามสิบสี่

เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายค่ะ
ที่คุณไม่ได้เลือกทองม้วนรสใบเตยของ
จากกาญจนบุรีชิ้นนี้จะทำให้ทั้งคู่ได้เงินแสนกลับบ้านหรือเปล่า
เป็นไง ไม่รู้ทำไม และ ราคาทองม้วนรสใบเตยของฝากจากกาญจ

วาย เลขห้าค่ะ แป๊บนึงนะ ต้องถูกกว่าสามสิบสี่ค่ะ สามห้า ไป เงิน แสนเงินแสนอยู่กับ
ห้าไป

วิตคุณขึ้นอยู่กับทองม้วนรสใบเตย สามสิบห้า ราคาทองม้วนรสใบเตยที่จะทำให้คุณคว้าหนึ่งแสนบาทได้นั้นอยู่ที่ สามสิบห้า
ห้าบาทไป สี่สิบห้าบาท

และของฝากจากกาญจนบุรีชิ้นที่

เส้นท่าเรือ และตอนนี้ค่ะ
แจ็คพอตแตกค่ะเลโอและนิกกี้รับแล้วค่ะ
จากรายการของเราแก๊งป่วนด้วนราคาหนึ่งแสนบาท โอ้ย
คุณต้องกราบวุ้นเส้นท่าเรือ
คุณทำให้คุณคว้าหนึ่งแสนบาทไปได้

คือแบบเราคิดมาถูกทางหมดเลยอะ
คุณรู้สึกไงบ้างคุณทำแจ็คพอตแตก
คือตอนแรกเราเกือบไปแล้ว คือเราจะตัดอันนี้ทิ้ง

แต่ว่าคิดว่าเออข้อหนึ่งแสนบาทเนี่ยมัน

คุณมี น้ำตาเพราะว่าอะไร น้ำตา
ดีใจครับ ดีใจฮะมัน
นี่มันจะหล่อเลี้ยงเราไปอีกหลายเดือนเลยครับ

แต่เรื่องของการเลือกได้ถูกต้องมาตลอดด้วยนะตัว
อย่าลืมว่าตัวช่วยของคุณหมดไปตั้งแต่ข้อที่เท่าไหร่

สะสมเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
จนหนึ่งแสนบาทแล้วคุณทำได้แจ็คพอตแตก

ยินดีกับคุณด้วย ค่ะเราหักภาษี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อะ โอ้ยขอบคุณทั้งคู่ด้วยค่ะ ขอบคุณครับพี่เป๊ก
วันนี้อิ่มเอมจริงๆเล่นกันอย่างสุดความสามารถจริงๆ
ต้องบอกเลยค่ะว่ายกนิ้วการันตีให้
นิกกี้และเลโอคุณคือนักช็อปตัวจริงวันนี้ขอบคุณค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าคู่นี้ร่อแร่ลังเลตั้งแต่ข้อแรก ใช้ตัวช่วยไปหมด
แต่ในที่สุดกลับคว้าเงินแสนทำแจ็คพอตแตกเป็นคู่แรกของรายการเราไปได้

จะคว้าเงินกลับบ้านไปได้เท่าไหร่ ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หรือใครที่ดูย้อน
ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ตแล้วรอฟังคำถามท้ายรายการและเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน Facebook แกงป่วนด้วนราคาเรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ